มาต่อกันที่พี่อีทโปรงลางกันบ้างดีกว่านะคะ
ไม่เจอตัวกันหลายครั้งหลายคราเลย

แต่ที่เปลี่ยนไปเนี่ยคือหุ่นของเขานะคุณ

ที่เห็นก่อนหน้านี้เนี่ยหายไปไหนหมดก็ไม่รู้
เจอตัวก็เลยต้องถามเลยว่าไปทำอะไรมานะคะ
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่ายอมรับว่าช่วงเจ็ดแปดเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ฟิตหุ่นมากขึ้นหันมาวิ่งออกกำลังกาย
น้ำหนักก็เลยลดลงไม่น้อยค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นผลดีต่อร่างกายด้วย

คือวิ่งอะวิ่งวิ่งสักพักเราจะเราจะรู้ไปเอง

พี่วิ่งมาได้ประมาณ แปดเดือนแล้ว
เดือนแล้ว

เมื่อสี่เดือนห้าเดือนแรกวิ่งเกือบทุกวัน
แต่พอตอนหลังนี่มาสองวันครั้ง
พี่ตูนเนี่ยพาวิ่งก็ต้องยกโทษให้พี่ตูนเลย
เพราะว่าพี่ตูนพาวิ่งพอวิ่งสักพัก

พอเรามาวิ่งเนี่ยโอ้มัน

รสจัดกินอะไรเผ็ด

มันจะเกิดแรงอย่าง

เริ่มวิ่งกัน ถ้าคุณผู้ชมยัง

ด้วยได้เปิดโลกด้วยนะคะคุณผู้ชม